สายฝนโปรยปรายมายามเช้าแบบนี้คุณผู้ชมค่ะตื่นมาดูข่าวสารมาดูพยากรณ์อากาศกันให้รู้ก่อน
ร้อนหนาวนะคะ ทักทายกันเป็นประจำทุกวันค่ะคุณผู้ชมวันนี้บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงเย็น
หลายพื้นที่ฝนตกพร่ำแน่นอนอาจจะดีต่อพืชพันธุ์ธรรมชาติก็ได้
แต่ว่าสำหรับคนในเมืองเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบกันด้วยนะคะ
มาดูแผนที่อากาศนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะต้องดูที่กลุ่มเมฆนะคะ
ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าบริเวณภาคใต้ตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนี่จะมีกลุ่มเมฆปกคลุมหนาแน่นนะคะ
และแน่นอนค่ะว่าก็จะทำให้เกิดฝนตกในหลายหลายพื้นที่ปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือมรสุมทิศตะวันตกเฉียงใต้เห็นไหมคะ
จุดดำดำเส้นดำดำนี้นะคะพุ่งมาทางตอนกลางของประเทศค่อนข้างมาในทิศทางเร็วขึ้นนะคะ
แล้วก็ชัดเจนมากขึ้นด้วยจุดนี้แหละค่ะก็ทำให้บริเวณภาคใต้นะคะ
แล้วก็ฝั่งอันดามันนั้นเกิดคลื่นลมนะคะและมีกลุ่มฝนตกหนักเลยทีเดียว
เนี่ยค่ะบริเวณนี้นะคะตกเยอะเลยระนองพังงาเฝ้าระวังกันด้วยนะคะ
รวมไปถึงตราดแล้วก็จันทบุรีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสองเนี่ย
อุตุก็เตือนนะคะว่าฝนจะตกหนักส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะคะ
ก็อยู่ที่อุณหภูมิประมาณสามสิบกลางกลางค่ะส่วนภาพรวมแล้วเป็นอย่างไรนะคะ
มาดูกันดีกว่าภาคเหนือเนี่ยตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านพิษณุโลก
กำแพงเพชรตากเพชรบูรณเฝ้าระวังกันด้วยภาคอีสานตกน้อยสุดเลยค่ะ
ร้อยละยี่สิบเท่านั้นเองทนร้อนหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องนะเดี๋ยวฝนก็มาแล้วนะคะ
ส่วนภาคกลางค่ะตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
เฝ้าระวังกันแถบภาคตะวันตกนะราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีด้วยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าขนองหลายจังหวัด
โดยเฉพาะดอกจันโตที่จันทบุรีตราดระยองคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลย
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะคะฝั่งอ่าวไทยก็ตกไม่แพ้กันนะคะ
ร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรกระจายทั้งภูมิภาคเลย
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันตกหนักที่สุดค่ะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ระวังเป็นพิเศษแถวระนองพังงานแล้วก็ภูเก็ตคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะเตรียมพร้อมรับมือกันได้เลยนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่หนักถึงวันที่เจ็ดที่ผ่านมาที่หลายคนบอกว่าน้ำท่วม
ก็เฝ้าระวังกันค่ะเชื่อว่าสถานการณ์ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ฝนตกแบบนี้กล้วยไม้สิคะคุณผู้ชมเบ่งบานสะพรั่งทำให้กล้วยไม้ป่าสวยออกมาชมกัน
ใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปหาชมได้นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่นะคะในช่วงเย็นสวัสดีค่ะ